งงมากเหลือเกินตรุษจีนแต่ว่าได้ของที่ไม่เป็นมงคลซะเลย
พอขับรถไปจู่มีอีกคนนึงเขาขี่รถจักรยานยนต์มาข้าง
แจกกล้วยซะอย่างนั้นคุณผู้ชมแล้วเขาถ่ายภาพเอาไว้ทันด้วยครับ
ที่ต้องเอาสติ๊กเกอร์กล้วยแปะไว้ให้เนี่ยเขาพูดคำหยาบแหละ
ไม่รู้จะมาด่าทำไมก็ไม่รู้เหมือนกัน
แล้วเหมือนชูนิ้วกลางให้ของลับด้วย
ใช่ครับนะฮะเนี่ยทรงอย่างแบดเลยเพลงเขาไม่เกี่ยวนะ
แต่ว่าเนี่ยรูปร่างท่าทางของผู้ชายคนนี้ ไม่รู้ไปโดนตัวไหนมาครับ
ว่าเป็นคลิปที่ลูกเพจส่งมาให้เพื่อเผยแพร่เพราะ
อยู่ก็เจอผู้ชายคนนี้ขี่รถจักรยานยนต์มาตะโกนโวยวายแล้วก็ชูนิ้วกลางให้แบบนี้
ผู้เสียหายบอกว่าตัวเขาเองขับรถมาดีนะ
ก่อนที่คนขี่รถจักรยานยนต์ในคลิปเนี่ยมาด่ามาขู่
แล้วถีบรถจนข้างบุบเลยน้องชมพู่
ประตูข้างบุบเลยทั้งที่ไม่รู้จักกันมาก่อน
แต่กล่าวหาว่าเขาเนี่ยไปมองหน้า

หลังจากเกิดเหตุผู้เสียหายก็เลยเอาคลิปนี้ไปแจ้งความกับตำรวจ

รถจักรยานยนต์เนี่ยไปค้นแต่ตอนนี้เนี่ยค้นแล้วยังไม่เจอข้อมูล
ไม่รู้เป็นป้ายปลอมหรือเปล่ายังไม่รู้ว่าใครเป็นเจ้าของรถนะครับ
ทีนี้คนที่เขาเข้าไปดูคลิปนี้ก็สงสัยว่าโอ้โห
สงสัยแบบอยากจะให้อังเปล่าคนอื่นหรืออย่างไรถึงได้มีพฤติกรรมแบบนี้
แต่ไม่ใช่หรอกนะคือมันเป็นพฤติกรรมที่ไม่ถูกต้องหรอกนะฮะ
เอาเป็นว่าเดี๋ยวให้ตำรวจเขาตรวจสอบก่อนแล้วกันว่าเป็นใครมาจากไหนและไปโดนตัวไหนมา
มาทำแบบนี้เพราะที่สำคัญรถของผู้ชายคนถ่ายคลิปบุบด้วย
ดังนั้นคุณต้องกลับมารับผิดชอบสิ่งที่มันเกิดขึ้นนะครับ
อืมไม่รู้ว่าแบบเต็มเม็ดเต็มหน่วยมาจากที่ไหนอะนะคะคุณผู้ชมค่ะ